ติดคุกเป็นระยะเวลากว่าแปดปีเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าในวันที่เหงาตอนอยู่ในคุกมักจะมองขึ้นไปบนฟ้าทุกครั้ง
ได้แต่อธิษฐานและคิดในใจว่ายังดีที่เรายังมีฟ้าอยู่เคียงข้างเรา
บางครั้งก็หายเหงาไปบ้าง วันนี้สิได้เห็นทะเลสวยดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนบนฟ้าจะตัดสินให้เราได้ออกมาพบเจอสิ่งที่สวยงามขนาดนี้
ปีแล้วกับอิสรภาพยังไม่ได้เป็นคนเก่ง
แต่จะทำให้ชีวิตมีความสุขที่สุด
พร้อมกับแฮชแท็กขอบคุณทุกคนสำหรับทุกอย่าง
รักในความทรงจำรักทุกเรื่องราวในชีวิต
ขอบคุณทุกคนที่ผ่านมาพบเจอ
ลืมไปบ้างจำได้บ้างแต่มันก็เป็นความหมายดี

พร้อมกับใส่อีโมจิรูปยิ้มทิ้งท้ายด้วยนะคะ
ซึ่งชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
และชื่นชมในความอดทนต่อสู้กับสิ่งต่างที่ผ่านมาของเธอ
เราทั้งสองก็ขอชื่นชมในการกลับตัวกลับใจของอดีตนักร้องสาวด้วย

เริ่มต้นชีวิตใหม่และขอเป็นกำลังใจให้ก้าวชีวิตต่อไป
จากนี้ให้พบเจอแต่สิ่งดีนะคะคุณจอยซ์

มีศิลปินหลายคนนะคะที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
ได้รับโทษจนติดคุกไป
และก็มีหลายคนนะคะที่ได้รับโอกาสดีกลับเข้ามาสู่วงการบันเทิง

แต่ก็มีอีกหลายคนนะคะเยาวชนค่ะฟังให้ดี

โดยที่เราไม่รู้ข่าวคราวของเขาเลยก็เป็นไปได้นะคะ
ต้องระมัดระวังอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ยาเสพติดไม่เคยให้คุณกับใครมีแต่ให้โทษเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องค่ะอยู่ห่างไกลไว้เป็นดีที่